เรื่องของดอกดาวเรืองเนี่ยนะครับเรานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนั้นได้ติดตามทุกวันเลยทีเดียว
ในแต่ละจังหวัดตอนนี้เนี่ยดอกดาวเรืองก็บานสะพรั่งเราก็อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับถ้าปลูกดอกดาวเรืองก็มาอัปเดตให้เราติดตามกันหน่อยว่า
ดอกดาวเรืองที่คุณผู้ชมนั้นปลูกอยู่ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
และหนึ่งคนที่ผมอัปเดตทุกวันเลยก็คือน้องใบตองเรื่องของดอกดาวเรืองที่น้องใบตองปลูกอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ลูกมาห้ากระถางค่ะยาวขึ้นประมาณเท่านี้แหละค่ะ
นิ้ว นิ้วชี้ ประมาณหนึ่งนิ้ว คือน้องใบตองนี้เริ่มตั้งแต่เพาะจากเมล็ดเลย
เพราะเมล็ดเลยค่ะทดลองดูว่าเราจะสามารถปลูกขึ้นมาได้จริงหรือเปล่า
แต่จริงแล้วแนะนำให้คุณผู้ชมถ้าเกิดเพาะเมล็ดตอนนี้น่าจะไม่ทัน
เพราะว่าต้องใช้เวลาในการออกดอกประมาณสองเดือนนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายที่เนี่ยเขามีขายแล้วก็มีการแบบแบ่งหรือว่ารับบริจาคกันเยอะมากเลยนะ
อย่างที่เรานำเสนอไปก็คือเรื่องที่คุณหมอให้การรักษาคนไข้แล้วก็แลกมาเป็นดอกดาวเรือง
อันนี้ก็น่าสนใจมากนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยปลูกดาวเรืองแล้วมีปัญหาว่าในช่วงหน้าฝน
ดาวเรืองคอตกค่ะ เรามีเคล็ดลับมีวิธีมาบอกนะคะว่าจะทำยังไงให้ดอกดาวเรืองเนี่ยตั้งตรงตระหง่าน
แล้วก็บานสะพรั่งทันในช่วงงานพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพค่ะ
ดอกหักนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยฮะ ก้านมะพร้าวนะฮะ ผมจะใช้ก้านมะพร้าวนะฮะดูนะครับ อย่างนี้นะฮะวิธีนะฮะดอกหักนะครับ ถ้าดอกหักนะครับ จะใช้นะฮะแทงลงไปกลางๆเลยนะครับ ดูนะฮะแทงลงไปเลยฮะ แทงนะฮะ เพื่อดามดอกนะครับ แล้วหักนะครับหักให้เนียนด้วยนะครับ
หักให้เนียนด้วย จะได้ไม่มีริ้วรอยนะฮะ กดเล็กน้อยนะฮะ เนี่ยฮะดอกจะตั้งนะฮะไม่มีหักเลยนะฮะ
มันจะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะอาทิตย์กว่าๆนะครับ จะไม่เหี่ยวไม่ตายนะครับ
ดอกจะอยู่ได้ครับ แล้วก็บานสะพรั่งต่อได้นะครับ สาเหตุนี่คือเนื่องจากว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ
ดอกดาวเรืองจะอุ้มน้ำนะครับ ผมเลยมีวิธีมาบอกกล่าวกันนะครับ
โอ้โห ต้องขอบคุณพี่ทหารใจดีท่านนี้มากๆเลยนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายมากๆ และก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเลย
ถ้าเกิดว่าที่บ้านใครเนี่ยต้นดาวเรืองคอหักลงไปแบบนี้ลองทำดูไม่เสียหายนะคะ
แค่ใช้ก้านมะพร้าวแทงลงไปกลางดอกแบบที่พี่เขาสอนเมื่อสักครู่นี้แหละนะคะ
แค่นี้เองดาวเรืองที่เคยพับคอลงมาก็จะตั้งตรงแล้วนะคะสวยงามดังเดิม
สำหรับคลิปนี้นะคะในสังคมออนไลน์จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็พากันแชร์คลิปออกไปอย่างกว้างขวางมากๆ
แล้วก็เป็นการให้ความรู้อย่างง่ายนะคะในการดามก้านดอกดาวเรือง
เพื่อที่จะให้บานสะพรั่งรับช่วงการพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
โอ้โหเป็นวิธีง่ายๆนะครับที่สามารถดูแลต้นดาวเรืองนั้นให้มันตั้งตรงงานสวยงามในช่วงแบบนี้นะ
พี่ทหารเขาบอกว่าหน้าฝนเนี่ยดอกดาวเรืองมันจะอุ้มน้ำก็เลยทำให้เนี่ยคอ
พอมันหนักแล้วมันก็โน้มลงมานั่นเอง
ถูกต้องใครมีปัญหานำไปปรับใช้ได้นะ